ทีนี้พาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดแพร่กันหน่อย
ข่าวนี้เนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะเป็นสาเหตุให้แทงกันตายฆ่ากันตายได้ค่ะ
โกนหัวพูดง่ายผัวกลับมาจากข้างนอกมาที่บ้าน
ไม่สวยเลยสุดท้ายทะเลาะกันค่ะ
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาผัวทำร้ายร่างกายเมีย
ไปคว้ามีดมานะคะจ้วงแทงผัวจนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นตำรวจแล้วค่ะตำรวจสพพระธาตุช่อแฮ พระธาตุช่อแฮที่แพร่นะคะ
ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านจุดเกิดเหตุ
ฝ่ายสามีผู้เสียชีวิตอายุสามสิบสองปีค่ะ
ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่บริเวณอกซ้ายแล้วก็หลัง

ญาติญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

เพราะว่าลึกแล้วมันมีอะไรมากกว่าเรื่องของการตัดผมลูกชาย
ส่วนคนก่อเหตุค่ะภรรยาชื่อว่านางบีนามสมมุติอายุสามสิบหกปี
หลังก่อเหตุเสร็จท่านนี้ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ
รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นางบีภรรยาเนี่ยยอมรับสารภาพบอกว่าเป็นคนใช้มีดปลายแหลมแทงสามีเองแหละ
แต่ที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเธอใช้ปัตเตอร์เลียนตัดผมให้ลูกชาย

พอสามีกลับมาถึงที่บ้านเห็นว่าลูกชายเนี่ยถูกตัดผมก็ถามว่าใครตัด

ฝ่ายสามีค่ะคุณผู้ชมพูดสวนมาเลยมันไม่สวย
เนี่ยค่ะสุดท้ายมีปากเสียงกันนะคะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
สามีพยายามผลักอกเธอหลายต่อหลายครั้งจนญาติข้างบ้านเนี่ยได้ยินเสียงแล้วก็เข้ามาห้าม
แต่ถูกสามีผลักล้มค่ะเนี่ยค่ะเธอบอกว่าเธอตอนนั้นนะคะ
สามีพยายามเดินเข้ามาหาเธอเห็นมีดวางอยู่จึงรีบไปคว้ามีดจ้วงแทงไปสองครั้ง
จนกระทั่งสามีล้มลงนะคะแล้วก็ตะโกนบอกญาติญาติให้มาช่วยนำตัวสามีส่งโรงพยาบาล
คุณรู้ไหมที่ฉันบอกว่าลึกแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น
เพราะว่าสามีเนี่ยตอนกลับมาจากข้างนอกเนี่ยเมา
พอเมาเสร็จปุ๊บเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังค่ะประจำทะเลาะกับเมียทำร้ายร่างกายเมีย
เมาละพานประมาณนี้นะคะเดี๋ยวฟังเสียงภรรยาผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
สาเหตุจากการเอาลูกไปตัดผมอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ค่ะแล้วก็มันอาจจะเป็นแบบว่า เรื่องสะสมอะไรหลาย ๆ อย่าง นั่นแหละ ค่ะเรื่องสะสมอะไร หลายๆอย่างประกอบกับว่าฝ่ายผู้เสียชีวิตฝ่ายสามีเนี่ยเมามาด้วยเพราะว่าเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณวิทยากัญญานะคะกันกานายกอบต.อืม สะสมป่าแดง
คนนี้แหละที่ทำเรื่องประกันตัวคุณบีออกมานะคะเนื่องจากว่าเห็นใจว่าคุณบีเนี่ยเขามีลูกชายสองคนห้าขวบกับสองขวบยังเล็กอยู่เกรงว่าถ้าเกิดว่าถูกจับเข้าคุกเดี๋ยวไม่มีคนดูแล
คุณวิทยาบอกว่าจริงๆแล้วคุณบีเป็นคนดีนะปกติเนี่ยสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันประจำเพราะสามีชอบดื่มเหล้าแล้วทะเลาะกันแบบนี้จนทุกคนเห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้ว สุดท้ายไม่คิดว่าจะกลายเป็นเหตุสลดนะคะ คุณบีเองก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนทำให้เขาเสียชีวิตครับอืม
ใช่ดูจากทรงผมลูกแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็กินเกียนตามปกติเด็กสองขวบอะเนาะ เออนะฮะมันเป็นสะสมมานานมากกว่า ลูกชายดิฉันก็จัดทรงนี้